อีกหนึ่งร้านดังในจังหวัดบุรีรำกันหน่อย
เขาบอกว่าร้านนี้เจ้าของร้านเขาเจอพิษเศรษฐกิจเล่นงาน
ก็เลยปิดตัวธุรกิจของตัวเองลงไปปิดกิจการ
แล้วก็หันมาขายกะเพราถาดใหญ่ยักษ์
เริ่มเทิมเลยเป็นเจ้าแรกของในจังหวัดด้วย
ไปจังหวัดบุรีรำ

กินกระเพรากัน เป็นเมนูที่เรียกได้ว่า สิ้นคิดแต่ ฮิตจนตาย ใช่ กิน กระเพรา อืมกินทีไรก็อร่อยทุกที ฮะ โอ้ ถูกต้อง เพราะว่า คิดอะไรไม่ออกก็กิน ผัดกระเพรานี่แหละ ครับ
เจ้าของร้านร้านนี้ก็คือนายชาวเลิศแล้วก็นางกนิกาสุขนิพันธ์นะคะ
สองสามีภรรยาอดีตเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดบุรีรำ
เขาบอกว่าสู้วิกฤตเศรษฐกิจไม่ไหวตัดสินใจปิดกิจการค่ะ
หันมาขายข้าวกะเพราถาดยักษ์ทั้งกระเพราหมูสับกะเพราหมูกรอบและก็กะเพรารวม
ทุกถาดเนี่ยจะมีไข่ดาวโปะด้านบนเห็นไหม
แต่ว่าถาดหนึ่งขายเท่าไหร่รู้ไหมคุณ สี่สิบ ห้า เท่าไหร่ฮะ
บาทเท่านั้นเอง ก็ขายราคาเดียวกับจานธรรมดาทั่วไป
แต่ใส่ถาดนะโอ้ใหญ่มากนะอืม
ด้วยปริมาณที่ให้เยอะให้เต็มถาดแบบนี้แล้วก็รสชาติที่มันอร่อยด้วยนะคะ
ก็ทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า
พากันมารับประทานแน่นร้านเลย
รวมถึงมีการถ่ายรูปลงในโซเชียลมีเดียด้วย อันนี้ก็เลย
กลายเป็นกระแสที่ชวนให้ใครหลายคนเนี่ยแวะมาลองทานกันถึงหน้าร้านเลย

หมายถึงเปิดขายมาสิบเอ็ดวันเองเป็นไงบ้าง?
ลูกค้าแน่นทุกวันเลย

เปิดมาสิบเอ็ดวันยอดขายวันหนึ่งเนี่ยนะแบบนี้ถาดแบบนี้ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ถาด
บางวันนี่ไปถึงสามร้อยถาดเหมือนกันนะคุณ
คิดเป็นยอดขายก็ไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งหมื่นบาท

โอ้โหเปิดขายวันแรกลูกค้าแน่นเพียบทำไม่ทันค่ะ

เจ้าของร้านบอกวันแรกต้องไปซื้อถาดมาเพิ่ม
เพราะว่าถาดไม่พอซื้อมาน้อยเกินไป

ยังไม่มีใครทำก็เลยมาลองทำดู

พอวันศุกร์ลงโซเชียลไป สิบโมง
โมงกว่ามากันเต็มร้านผมรับไม่ทัน
แต่หมูนั้นมีแค่ประมาณสักแปดโล
ก็หมดไม่ทันเลยครับ
พอวันที่สองวันเสาร์ก็เตรียมไว้สิบห้าโล
ไม่พอผมวิ่งซื้ออีกกลายเป็นยี่สิบกิโล
พอวันที่สามก็โอ้โหตอนนี้เตรียมไว้เลย
ผมเติมไปได้ประมาณสามสิบโล
เป็นไงลูกค้าอันนี้คือปากต่อปากเลยแหละ

เห็นแบบนี้ใครอยากจะไปชิมข้าวกะเพราถาดยักษ์
ตั้งอยู่ที่ซอยบุลำดวนเหนือตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรำ

ใช่เนี่ยค่ะคือถ่ายรูปออกมาแล้วโพสต์ในโซเชียลมันตื่นตาตื่นใจไง
คนที่เห็นภาพก็อยากรู้ว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนก็ตามกันมาทานเยอะขึ้น
เดี๋ยวนี้บุรีรำเขามีของดีของเด็ดเยอะจริงเขาเป็นเมือง sport entertainment
มีทั้งฟุตบอลทีมฟุตบอลชื่อดังแล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีสนามแข่งรถ

ถ้าไปที่นั่นนะครับไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาก็แวะไปทานอาหารที่นั่นกันได้นะจ๊ะ